คุณผู้ชมมาดูคลิปตบกันเป็นคลิปตบที่เงียบที่สุดในโลกนะคะ
ข่าวนี้ต้องขอแรงอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรอาจารย์ล่ามภาษามือเยอะๆเลย
คนใบ้สองคนคุณเขาตบกัน ในกรุงเทพค่ะข้างถนนดินสอนะฮะ ครับ
ไปดูคลิปกันหน่อยนะคะส่งตรงมาจากถนนดินสอค่ะ
อาจารย์ไพรวัลค่ะก่อนที่เขาจะตบกันเขาพูดว่าอะไรอะ
คุณผู้ชมเห็นนะคะผู้หญิงเห็นไหมเสื้อแขนยาวนั่นแหละนั่นนะคะ

แล้วสักพักหนึ่งนะคะพอพูดกัน
เหมือนว่าอารมณ์ระเบิดถึงขีดสุดแล้วอะค่ะ
เธอตัดสินใจกระชากผมสาวใบ้คู่กรณีนะคะ
จากนั้นทั้งเท้าเตะขึ้นคล่อมจิกผมตบหัวรัวหมัด
เตะใบหน้าแล้วเนี่ยโอ้โห
ชาวบ้านระแวกนั้นค่ะต้องตะโกนห้ามปลาม
พอพอหยุดหยุดพอได้แล้ว

หรือไม่ได้ยินเสียงที่ชาวบ้านเขาตะโกนบอก
เพราะว่าเป็นใบ้อาจจะหูหนวกด้วยใช่ไหมคะ
สุดท้ายตบกันต่อตีกันต่อค่ะ
แล้วท้ายที่สุดกว่านั้นคุณตำรวจสายตรวจ
ต้องเข้ามาช่วยระงับเหตุนะคะทั้งสองคนแยกย้ายไป
ส่วนสาเหตุการทะเลาะวิวาสครั้งนี้
ไม่มีใครทราบเรื่องจริงนะว่าเกิดจากอะไร
ถนนดินสอตรงนี้มีการตบตีแย่งผู้ชายกันบ่อยมาก
แต่กรณีนี้เราไม่ได้ฟันทงนะคะว่าเป็นการแย่งผู้ชายกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง
ว่าตำรวจจะสอบปากคำเอาแล้วสอบยังไง
ก็ต้องใช้ล่ามเหมือนพี่ไพวันนี่แหละนะ

เพราะการกระทำแบบนี้มันเป็นความรุนแรง

น้องหนูที่ชมดูอยู่นะคะ
อย่าเลียนแบบนะอย่าทำตามนะคะ